เราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย

คราวนี้ในเรื่องของ เทคนิค แผน แผน

เขาเพสอย่างเงี้ยเวลาเจอบอลที่แรงดีกว่าเพสเรา

แต่วิธีการก็คือเราต้องรู้ว่าจุดแข็งของคู่ต่อสู้คืออะไร
ด้อยของเขามีอะไรบ้างเราต้องทำการบ้านหมด
แต่ฉะนั้นวิธีการวันนี้เราจะไม่แบบว่าบู้ล้างผลาญ
ไม่ใช่ว่าเล่นในต่อหน้าแฟนแล้วก็เล่นตามใจเสียงเชียร์
ลวกยังไงให้มีประสิทธิภาพลวกยังไงให้คม
แล้วเมื่อลูกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยต้องเขาเรียกว่า
มองข้ามช็อตด้วยนะลุกเผื่อรับ
แล้วก็รับเผื่อลุกอ่าส่วนใหญ่แล้วคนเล่นบอลนะ

หมายความว่าทุกคนลุกไปแล้วเนี่ยไม่ใช่เพลิน

ก็คือสูตรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคงยังบอกไม่ได้ในวันนี้ แต่ให้รู้ว่าวันนี้เนี่ย
ตามใจเสียงเชียร์จะแบบเดินหน้าฆ่ามันก็ไม่ใช่ วันนี้เราบอกน้องๆว่านะฮะยูโร ทีม
ลองบอล มีม้ามืดไหมมีม้ามืด อะโอลิมปิก ไอซ์แลนด์ หลายๆทีมนะครับ มี ไอซ์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยนะ ขึ้นมาหลายๆทีม
ฉะนั้นมันเกิดขึ้นได้หมดนะฉะนั้นเราก็หวังว่า
ทุกคนที่ลงไปเนี่ยต้องเป็นเนื้อเดียวกัน
ถ้าเด็กทุกคนเข้าใจวิธีการ

ไม่ว่าจะเป็นแผนที่เราวางไว้

ฉะนั้นเก่งอย่างเดียวไม่มีเฮงก็ไม่ได้

ต้องผสมผสานกันนะครับแต่อย่างอย่างน้อยคือเราต้องการเห็น ศรัทธาจากแฟน

นักเตะก็จะมีแรงวิ่งสู้ฟัดมากขึ้นอีกเท่าตัว

แล้วก็ใจกว้างยอมรับกับเกมและกีฬา

ใช่แต่ถามว่าทุกคนใส่เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว.
เขาอยากเห็นพลังนะฮะนอกสนาม

ส่วนในเรื่องของเทคนิคอาจจะบอกได้ไม่หมดนะฮะ

ในการต่อสู้กับทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้
คือคือจุดเปลี่ยนของเราเลยล่ะ

หรือเราข้ามไปถึงชนะนะฮะ

กันให้ดังสนั่นลั่นสนามราชมังคลากีฬาสถาน

ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เหล่านักเตะอีกครั้ง
เอาชัยชนะมาให้พวกเราชาวไทยภูมิใจให้จงได้
ถ้าเราได้แต้มนะครับจากญี่ปุ่นในวันที่ หก กันยายนนี้นะฮะ

เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือพลังใจของนักเตะนะฮะ

และสุดก็คือกองเชียร์ของเรานั่นเอง
ฝากถึงแฟนบอลหน่อยฮะเชียร์กันยังไงดี
ให้เป็นเจ้าบ้านที่ที่น่ารักนะครับ
ก็วันนี้เราต้องช่วยกันพัฒนาวงการนะครับ
วันนี้เนี่ยทางทีมงานผู้ฝึกสอนทางนักฟุตบอลทุกคนเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ
อยากให้มาชมมาเชียร์เยอะเพราะว่าบางคนเนี่ยปากเชียร์พี่แท่ง

มุมนี้ก็อยากจะให้มีด้วยเช่นกัน มัน
มันเป็นสีสันเพราะผมคิดว่าวัน
มันเป็นความรับผิดชอบร่วมกัน
มันไม่ใช่แค่คนที่อยู่ในสนามเท่านั้น

ทุกคนเหมือนกับเสียสละ เสียสละ
พลังศรัทธาเกิดมาปุ๊บเป็นเสียงเชียร์เสียงเชียร์

สำหรับลูกหลานเราต่อไปอีก
ใช่วันนี้เราอยากเห็นลูกหลานเราเนี่ยเห็นไหม
พอลูกหลานเด็กเนี่ยสิบสองสิบสามขวบมานั่ง หน้าจอทีวีกับพ่อกับแม่
ก็พ่อกับแม่ก็บอกนี่เห็นไหมพี่เขาเป็นนักบอลทีมชาตินะ
ถ้าเป็นรุ่นหนูนะหนูต้องพาไปให้ได้นะเห็นไหม
มันก็เลยทำให้เขาอยากจะออกจากบ้านมาซ้อมบอลเล่นบอลใช่
แล้วเราจะมีนักบอลดีเอาไว้คัดตัว
ไม่ว่าจะอยู่ในสนามหรือนอกสนามให้รวมใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับ
ส่งพลังศรัทธากำลังใจไปถึง สิบเอ็ด ขุนพลของเรานะฮะ
ในสนามรวมถึงสตาฟโค้ชด้วย นะฮะครับผมครับ
ก็พร้อมที่จะสู้กันอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
หกกันยายนนี้เปิดบ้านแมชแรกนะครับ
ที่ราชมังคลาพบกับทีมชาติชุดใหญ่นะฮะ
ญี่ปุ่น นะฮะสามแต้มได้นี่นะครับ ครับผม

แต้มก็จะเป็นแรงบันดาลใจก็คือแรงกระตุ้นอย่างดีเลย

ไทยแลนด์ปูนปูน
หก กันยายนนี้นะฮะเจอทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ
ขอให้เป็นวันประวัติศาสตร์ของฟุตบอลทีมชาติไทยเลย

เรื่องทุกทีมฉลุยแน่นอน

เจอกันใหม่เสาร์หน้าสิบเอ็ดโมง

ก็อย่าลืมมี Facebook ด้วย Facebook ของเรา
เชียร์บอลไทยกับซิโก้ นะครับ
จะติดตามนะครับความเคลื่อนไหวของเราได้นะครับ

รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศครับ

ชนะจะเชียร์สุดแรงใจ เราจะเชียร์บอลไท